เราแพ้ไปน่าเสียดายนะครับ

คือ เป็นทีมที่คว้าแชมป์รายการนี้นะครับในชั้นลีกมาถึงสามสมัย
เดี๋ยวหลังจากนี้เรายังมีโปรแกรมในวีคสุดท้ายด้วย

นะครับ เมื่อวานนี้นะครับวอเล็กบอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบ

ทีมชาติไทยอันดับสิบสี่ของโลก
พบกับสหรัฐอเมริกาทีมอันดับหนึ่งของโลกนะครับ

แล้วก็อย่างที่ได้เรียนไปก็คือแชมป์เก่า สาม สมัยครับ
เซตแรกทีมชาติไทยทำผลงานได้ดีมากนะครับ
นำห่างอเมริกาถึงแปดแต้ม
ก่อนที่จะชนะไป ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด ขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์เซต
เซตที่สองสหรัฐอเมริกาในแก้เกมมาดีนะครับ
เอาชนะทีมชาติไทยไป ยี่สิบห้าต่อสิบสาม ก็ขาดลอยเลย
เซตที่สามก็ถือว่าสู้กันสูสีก่อนที่สหรัฐอเมริกาเนี่ย
ก็จะชนะไป ยี่สิบห้าต่อ ยี่สิบสาม ก็ ขึ้นนำ เป็น สองต่อห นึ่งเซต Pornpun replicating what Carlini did in the last.

ทั้งสองทีมก็ต้องบอกว่าโอ้โหสู้กันสูสีทุกเซตนะครับ
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยสหรัฐอเมริกาก็เอาชนะไปได้อีกนะครับ

ทีมชาติไทยแพ้สหรัฐอเมริกาไป หนึ่งต่อสามเซ
เกมนี้อเลสซันดาฟันติของสหรัฐอเมริกาทำไป ยี่สิบเจ็ด คะแนน
ส่วนฝั่งไทยอาชรพรโคงยศ ยี่สิบห้า คะแนน
ตามด้วยชัชชุออนโมกศรีสิบสามคะแนนนะครับ
หลังเกมครับโค้ช ด่วน ดนัยศรีวัชระเมธากุลทำให้ระบบการรับของเขา
หัวหน้าผู้สอนทีมชาติไทยกล่าวว่าเกมนี้ถือเป็นเกมที่นักตบสาวไทย
โชว์ฟอร์มได้ดีมากๆนะครับ โดยเฉพาะกับ ทีมงานที่ทำการบ้านมาอย่างเต็มที่มากๆเราเล่น กับเขาค่อนข้าง ยากเพราะ
แต่ทีมไม่สามารถจะสู้กับสไตล์การเล่นของทีมอันดับหนึ่งของโลก
ที่แตกต่างไปจากเดิมมากนะครับ
หลังจากนี้ไทยเองก็จะพักประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับ
แล้วก็จะเดินทางกลับมาที่ประเทศไทยในวันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
เป็นเกมที่ดีนะครับ เกมที่เราได้เรียนรู้นะครับหลายๆอย่างจากเกมนี้นะครับ
แล้วก็รวมถึงอเมริกานะครับเป็นทีมที่แข็งแกร่งมากนะครับต้องยอมรับ
พอเขาเปลี่ยนสามผู้เล่นหลักลงมาเนี่ยทำให้ระบบการรับของเขาเนี่ยดีขึ้นเยอะ
แล้วก็เรื่องของการเสิร์ฟเพื่อทำลายเกมรุกเราเนี่ย ประสบความสำเร็จนะครับ
เราเล่นกับเขาค่อนข้างยากเพราะบล็อกใหญ่มากนะครับ
แต่ต้องชื่นชมเด็กเรานะครับ มีการเรียนรู้ในเรื่องของกระบวนการเล่น
ที่จะเล่นกับทีมที่สูงใหญ่เนี่ยวันนี้ได้ลองทำแล้วก็บางลูกประสบความสำเร็จนะครับ ก็มีส่วนหนึ่งที่ต้องกลับไปแก้ไขเพื่อจะพัฒนาต่อให้ไปสู่สนามสามนะครับ ดูโปรแกรมกันหน่อยนะครับวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสอง สัปดาห์ที่ สาม ทีมชาติไทยจะแข่งขันที่บังกาเรียนะครับนัดแรกพบกับเกาหลีใต้ ยี่สิบเก้า
มิถุนายนนัดที่สองโดมินิกันวันที่สามสิบมิถุนายนนัดที่สามครับบราซิลวันที่สองกรกฎาคมแล้วก็นัดสุดท้าย
พบกับอิตาลีครับในวันที่สามกรกฎาคมนะครับ